สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยวันนี้เจอเจอกันในรายการตลอดข่าวเช่นเคยนะคะ
ทำไมดิฉันยืนอยู่คนเดียวคุณผู้ชม คุณชนะหายไปไหน
วันนี้นะเป็นวันตรุษจีนด้วยแล้วให้ดิฉันแต่งกี่เผาอยู่คนเดียว
หรือว่าแอบไปรับจ๊อปเป็นแป๊ะยิ้ม
เดี๋ยวคุณผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปตามหาพิธีกรคู่ก่อนนะคะ
ไม่รู้ว่าคุณชนะหายไปไหนอู้งานหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือว่าไปเป็นคนจีนไปต้องไปไหว้ไปอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดิฉันขอไปตามหาก่อนนะคะคุณชนะ
และตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเสาชิงช้าหน้าสาราวการกรุงเทพมหานครครับ
มาถึงจุดนี้เนี่ยผมจริงอยากจะไปเยาวราชโอ้โหวันตรุษจีนทั้งทีว่ะ
จะไปไหว้เจ้าไปหาอาหารอร่อยทานซะหน่อยครับ

แถวนี้แถวนี้ไปไม่ถูกครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียกตุ๊กให้เขาพาเราไปดีกว่าครับ
เอาตุ๊กตุ๊กสักคันหนึ่งมาดิแล้ว อ่ามาแล้ว ขอบคุณครับโอ้โหสวัสดีครับ
ช่วยไปส่งเยาวราชหน่อยได้ไหมครับ อ๋อได้ครับผมได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราไปเยาวราชกันนะคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในรถตุ๊กแล้วนะครับแต่ว่ารถตุ๊กคันนี้ไม่ธรรมดา
มีคุณตำรวจขับให้เราด้วย เดี๋ยวไปคุยกับเขากันหน่อยนะครับ ไปคุยกับพี่ขับกันหน่อย
พี่คนขับครับช่วยบอกผมหน่อยแหมมาขับรถตุ๊กแบบนี้ในเครื่องแบบด้วย

ไม่ว่าแล้วครับเพราะว่านายอยู่ข้างหลังเนี่ยครับนางอยู่ด้วยนะครับ
นายอยู่ข้างหลังโอ้โหคุณผู้ชมผมนี่มีตาหามีแววจริงๆ
เดี๋ยวไปคุยกับท่านรองกันหน่อยนั่งอยู่ข้างหลังกับผมแล้วครับกับโครงการนี้

เบื้องต้นเลยเดี๋ยวแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับในวันนี้
ผมพันตำรวจโทสมเสมจารักษ์รองผู้กำกับจราจรสนสำราญราชครับ
จะมีรถตุ๊กเนี่ยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเนี่ย
ก็นักท่องเที่ยวเขานิยมกันมากนะครับ
เขาก็ขึ้นมานั่งใช้บริการกันจำนวนมาก
เราก็คิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเอารถตุ๊กเนี่ยมาเป็นรถตำรวจนะครับ
เพื่อบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวฟรีครับ
แล้วก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ท่านรองครับ
เรามีการบริการนักท่องเที่ยวในจุดไหนบ้างครับ
จุดนี้นะครับเรามีงานที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
แล้วก็เสาชิงช้านะครับแล้วก็ภูเขาทอง
แล้วก็ลานโลหะประสาทนะครับ

ในการให้บริการของตำรวจในกรณีนี้ครับ

แล้วก็อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงตลาดแยกของเยาวราชแล้วด้วย
เดี๋ยวเราเดินไปช้อปปิ้งกันหน่อยในวันตรุษจีนแบบนี้

คุณผู้ชมครับผมเดินมาถึงตลาดเยาวราชแล้วนะครับ
โอ้โหวันนี้คึกคักจริงเรามาถามพี่
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่นี่กันหน่อย
ส่วนร้านนี้คุณผู้ชมผมสะดุดตาเพราะเจอส้มลูกมันใหญ่จริง
โอ้โหส้มนี่ชื่อส้มอะไรครับเนี่ย

มันจะออกช่วงตุดจีนพอดี

นี่ไงส้มมงคลชื่อก็บอกแล้วมงคลแถมยังออกในช่วงตุดจีนพอดี

อ่าลูกละร้อยยี่สิบเดี๋ยวจะจัดไปให้น้องใบตองถึงสตูเลยครับ
ได้มาแล้วคุณผู้ชมสองลูกลูกมาเริ่มเทิมเลยเดี๋ยวจะไปฝากที่สตูครับ
คุณผู้ชมครับเดินมาจนเหนื่อยแล้วตอนนี้เนี่ยได้เวลากลับแล้วล่ะครับ
เวลานี่ก็สายเต็มทีหันมองซ้ายมองขวานี่ไม่รู้จะกลับยังไงเอ๊ะ
โอ้โหนี่รออยู่แล้วโอ้โห

แหมจะจะกลับแล้ว ขออนุญาตพึ่งพาจ่าตุ๊กกับสตูดิโอหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับยินดีให้บริการเลยครับ
พี่ครับไปส่งผมที่สถานีไทยรัฐทีวีหน่อยครับ

โอเคครับ พี่ก็ใจดีจริงๆรีบไปดีกว่าครับ